ไม่แรงน้ำใจแน่นอนนะครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพกับข้อความนะครับ
บอกว่าสิบสองเมษายนที่ผ่านมาตอนสามทุ่ม ค่ะ
ไปเจอพ่อแม่ลูกหกคนมาจากต่างจังหวัดผ่านมาทางลมศักดิ์ที่เพชรชบูรณ์
บอกจะไปโคราชแต่ไม่มีเงินค่ารถโดยสารโชคดีมาเจอคนหล่มศักดิ์ใจดีมีน้ำใจนะครับ
ช่วยเหลือนะฮะตำรวจก็ช่วยด้วยแม่ค้าก็ช่วยด้วยนะครับ
ที่หน้าสพลมศักดิ์นะครับนี่ฮะเราไปคุยกับดาบตำรวจพิรพัฒน์น้อยแก้ว
อายุห้าสิบเอ็ดปีท่านเป็นผบหมู่ของสพลมศักดิ์นะครับ
บอกว่าเรื่องนี้วันนั้นเนี่ยมากินข้าวที่ร้านที่เกิดเหตุ
ด้านหน้าสพลมศักดิ์กินเสร็จจะกลับสพเห็นครอบครัวหนึ่ง
พ่อแม่มีลูกสี่คนหกคนด้วยกันอยู่หน้าสพ.
คนพ่อท่าทางกังวลมากเดินไปเดินมาก็ถามว่าเอ๊ะจะมาติดต่อเรื่องอะไร
ค่ะ นะชายคนนี้บอกว่ามาจากอุตรดิษฐ์ครับจะไปหาญาติที่โคราช
นั่งรถมาลงพิศนุโลกต่อรถมาลงที่หล่มศักดิ์
เดี๋ยวต้องต่อไปลำนารายลบบุรีแล้วต่อไปโคราช แต่มาถึงลมศักดิ์ โอ้โห
ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเงินอยู่ร้อยบาทค่ารถไม่พอ
ไม่รู้จะทำยังไงข้าวก็ยังไม่ได้กินกันนี่ฮะ
ยังไม่ได้กินข้าวเขาก็บอกว่าทำข้าวให้กินหน่อย
พี่ก็ทำข้าวให้เขากินแต่ส่วนเรื่องอื่นอื่น
คือพี่ตำรวจเขาเป็นคนสอบถามเอง
แล้วเขาก็พี่ตำรวจถามว่าเอ่อ

จ้ะ